ตำรวจคุมตัวหลานคนนี้พฤติกรรมโหดจริง
คือฆ่าปู่แล้วไปหมกที่บ่อซ่วมหลังบ้าน
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพโหดนักใช่ไหม
ชาวบ้านเขาถามโหดนักใช่ไหม
นี่แหละครับเป็นช่วงที่ตำรวจสพกันธรรลักษณ์ครับ
คุมตัวนายสุธิพงศ์แจ่มเชื้ออายุยี่สิบสามเป็นผู้ต้องหานะ
อืม ที่ว่าโหดทำยังไง
ใช้มีดอิโต้ฟันหัวในทันแจ่มเชื้ออายุเจ็ดสิบห้า
ปู่แท้เสียชีวิตครับแล้วเอาศพไปหมกอยู่ในบ่อซ่วมหลังบ้าน
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพเมื่อเช้านี้นะครับ
ที่บ้านเลขที่สามสิบเจ็ดทับหนึ่งหมู่สามตะบนจานใหญ่
อำเภอกันธรรลักษณ์ศรีสะเกดครับนี่ฮะ จุดที่เกิดเหตุ
เอาไปหมกไว้แบบนี้ตรงนี้แหละ ครับ พบศพปู่
ตอนทำแผนเนี่ยคือคนตายแล้วใช่ไหม ญาติญาติก็มาสิ
ชาวบ้านก็มากันจะร่วมกันทำบุญอุทิศส่วนกุศล
เอ้าตำรวจพามาทำแผนพอดี ญาติหลายคนยังโกรธแค้น
ตะโกนด่าผู้ก่อเหตุบางคนจะแหวกวงล้อมเข้าไปรุมประชาธรรมให้ได้
จนตำรวจต้องรีบทำแผนแล้วก็เอาสุธิพงศ์กลับโรงพักไป
ทีมข่าวพยายามถามนายสุทธิพงศ์ทำทำไมทำทำไมเนี่ยสุทธิพงศ์ทำทำไม ก่อนหน้านี้ บอกอะไรไหม อยากจะพูดอะไรไหมครับ อยากจะพูดอะไรไหม ไม่ ไม่ไม่มี ผู้สื่อข่าวน้องเนพยายามถามนะฮะเนี่ยครับเสื้อแขนขาวเนี่ยพยายามถาม
จี้ไมค์จี้ไมค์ถามไม่ตอบครับไม่พูดฮะ

วันเกิดเหตุที่ทะเลาะทะเลาะเรื่องอะไร

ก็เลยฟันหัวซะจนจนนิ่งไปนะครับก็หลังจากทำร้ายปู่เขาบอก
เขาก็นอนหลับไปนะครับตื่นมาก็จะเอาศพปู่เนี่ย
หมกลงในบ่อซ่วมหลังบ้านนะครับหวังจะปิดบังอำพลาง
ตำรวจแจ้งข้อหาสิครับผู้ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ปิดบังซ่อนเร้นศพแล้วก็เตรียมนำตัวฝากขังต่อสาร
จังหวัดกันทรลักษณ์ผลัดแรกวันนี้ครับ
คดีนี้ก็ปิดคดีนะคะ คดีโหดเหลือเกินค่ะฮะ